ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีนะคะ

ไปขโมยของเป็นกระเป๋าสตางค์ของแม่ค้า
ได้เงินไปเนี่ยก็หลักหมื่นนะคะ แต่สุดท้ายตำรวจก็ตามจับตัวได้ โดยเธอให้เหตุผลของการขโมยครั้งนี้ว่า
ไม่มีเงินจริงๆเพราะต้องดูแลสามีที่พิการแล้วก็ลูกที่เป็นดาวน์ซินโดรมค่ะ
ตำรวจสภเมืองปราจีนบุรีนำตัวนางสาวรุ่งนภาดวงแก้ว
วัย ยี่สิบสาม ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านขายผลไม้ในตลาดน้องชะอม
ตำบลโคกไม้ลายในอำเภอเมืองปราจีนบุรี
หลังจากที่เธอไปขโมยกระเป๋าสตางค์แม่ค้าได้เงินสดไปประมาณ สามหมื่น กว่าบาทค่ะ
ตำรวจคุมตัวนางสาวรุ่งนภาได้ที่จังหวัดนครนายกนะคะ
ก็เจอพร้อมของกลางเลยเป็นกระเป๋าสีชมพูพร้อมเงินสด สามหมื่นหนึ่งพัน บาท

ซึ่งนางสาวรุ่งนภาเองก็ยอมรับค่ะว่าเป็นคนขโมยมาจริง
โดยทำทีว่าไปซื้อแคปหมู พอแม่ค้าเผลอก็หยิบกระเป๋าแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ของเพื่อนหนีไป
กลับมาที่บ้านจังหวัดนครนายก โดยเธอให้เหตุผลว่าเธอจำใจต้องเป็นโจร
เพราะว่ามีสามีพิการและลูกป่วยเป็นดาวนซินโดรม

แฟนพิการแล้วก็ลูกก็ลูกก็เป็นลูกป่วยเป็นดาวน์ซินโดรม
ไม่มีเงินต้องการเอาเงินไป ทำอะไร

อย่างนี้มาไหม ฉันเคยมี
เคยมีประวัติกับน้องเคยทำกับน้องแต่ว่าน้องโดนจับไปแล้ว

ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานะคะลักทรัพย์ผู้อื่นโดยใช้ยานพาหนะ
เพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไป
พอทำแผนเสร็จก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ฟังเหตุผลเขาแล้วมันก็สะท้อนใจสะเทือนใจนะครับ
ไม่มีเงินเลี้ยงดูสามีกับลูกที่ป่วย

สังคมอยู่ยากแหละแต่ว่าเราก็ต้องเราก็ต้องเลือกอะค่ะ

เราก็ต้องเลือกนะคะในสิ่งที่ถูก